คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
แล้วมันเป็นประเด็นดราม่ามาก
มกอดสุดท้ายของอดีตสามีภรรยา

คือเขาเคยจดทะเบียนสมรสด้วยกัน
แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าชีวิตเขาไปต่อด้วยกันไม่ได้
จะมีลูกแล้วก็ตามตัดสินใจค่ะมาจดทะเบียนหย่า
ผมอยากบอกแบบนี้นิดหนึ่งคนที่มีชีวิตคู่อยู่ตอนนี้
ให้ดูคู่นี้ว่าตอนที่ไปจดทะเบียน
นี่ค่ะคุณผู้ชมจริงคลิปนี้มันยาวกว่านี้นะ
แล้วหลายคนเนี่ยได้ดูคลิปจนจบเนี่ยนะคะทุกคนก็จะบอกว่าเออ
ดูแล้วมันสะเทือนความรู้สึกเหมือนกัน
น้ำตาที่มันไหลออกมาของคู่นี้ค่ะ
เขาบอกว่าถึงแม้จะใช้ชีวิตสามีภรรยาไม่ได้
แต่เขาก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่เพราะว่ามีลูกด้วยกันนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ในโพสต์
บอกว่ากอดสุดท้ายแล้วนะสิบสามปีที่อยู่ด้วยกันมา
เรามีความสุขมากเลยต่อไปก็ดูแลตัวเอง
ทำอนาคตให้ดีแค่เราไม่เดินร่วมทางกันแล้ว

ส่วนใหญ่ก็จะไปชื่นชมความรักที่ทั้งสองคนมีให้กัน
แม้ว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันมาสิบสามปี
มีลูกด้วยกันแต่พอถึงเวลาที่ตัดสินใจว่า
เราไม่เดินด้วยกันต่อแล้วเราไม่จูงมือกันต่อแล้ว
ก็เข้าใจเหตุผลความจำเป็นของทั้งสองฝ่าย
แล้วมันเป็นการจบที่จบด้วยดีคุณจบแบบมีความสุข
สังเกตไหมว่าที่ผ่านมาเรานำเสนอค่ะ
เลิกรากันไปแล้วก็ยังมีหึงหวงมาทำร้ายกัน
มาฆ่ากันทะเลาะวิวาดกันแต่ว่าอันนี้ค่ะ
มันเป็นการจบแบบเนี่ยแล้วเขาก็เอาทะเบียนสมรส
ทะเบียนหย่าโพสต์ด้วยนะคะ
ทีนี้เราก็สอบถามทางนางสาวอัญชลีพรเอ่งชวนอายุ ยี่สิบแปด ปี

เธอก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ที่ว่าการอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
ตัวเธอกับอดีตสามีก็คือนายกฤษดาบุญมาอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ย
นัดกันไปที่อำเภอจดทะเบียนหย่าให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ทีนี้พอจดทะเบียนหย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับบ้านเนี่ย
ตัวคุณอัญชาลีพรกับสามีคุณกฤษดาเนี่ยนะ
ก็กอดกันบอกกล่าวลาเป็นครั้งสุดท้าย
ถามว่าร้องไห้ไหมคุณอัญชาลีพรน้ำตาซึมค่ะ
แต่ถือว่าเป็นการจากลากันด้วยดีไม่ได้มีเรื่องขัดข้องหมองใจต่อกันอีกแล้ว
แล้วเธอก็เล่าด้วยนะว่าชีวิตเธอกับอดีตสามีเนี่ยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา สิบสาม ปี
เพิ่งมาจดทะเบียนจริงเมื่อปีหกศูนย์
แล้วก็ตอนที่ต้องเลิกรากันเนี่ยเธอก็บอกว่ามันเป็นเหตุผลจำเป็นของทั้งสองฝ่ายแหละ
เราก็หันหน้ามาคุยกันว่าเราจะหาทางออกยังไง
แล้วก็เพื่อความสบายใจก็ตัดสินใจเลิกรากัน
ถึงแม้ว่าจะเลิกราไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
ยังทำหน้าที่พ่อแม่ยังดูแลลูกเหมือนเดิม
ทีนี้ค่ะคุณอัญชาลีพรฝากไปถึงสามีภรรยาคู่อื่นด้วยนะ
เพราะว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันละหองระแหงกัน
คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่ขัดข้องหมองใจไม่เข้าใจกัน
อยากให้หาทางออกที่ดีหันหน้าคุยกันดีกว่าทะเลาะวิวาท

พอสุดท้ายพอหย่ากันแล้วก็หันหน้ากอดกัน
และหลังจากภาพนี้คุณคิดว่าเป็นภาพอะไรล่ะ

จากกันแบบคือถาวรเลย
เพราะว่าจดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ